พรรคยังไม่ได้มีการพิจารณาบุคคลที่จะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี

จนกว่าจะได้มีการกำหนด
หลักเกณฑ์คุณสมบัติของผู้ที่จะดำรงตำแหน่ง
จากนั้นเนี่ยถึงจะเริ่มพิจารณา

และผู้ที่เหมาะสมในการที่จะดำรงตำแหน่ง
ดังนั้นจึงไม่มีเรื่องของการพิจารณา

ก็คือยืนยันว่าคนที่ไปประสานนี่จะไม่ได้นำชื่อมาจะไม่
ยังจะไม่ได้นำชื่อมาพิจารณาใช่ไหมคะวันนี้ คน คนประสานที่ไหน
ไปประสานที่จะไปประสานงานจัดตั้งรัฐบาลเพราะว่าได้ตำแหน่งรัฐมนตรีมาแล้วก็ต้องเอามาคุยกันในพรรคนี่แหละค่ะ
เรียนว่าอยู่ในขั้นตอนของการ กำหนดหลักเกณฑ์คุณสมบัติ ยังไม่มีการพิจารณาตัวบุคคล
ก็คือยืนยันว่าแล้วแล้วดิวมันยังดิวยังเป็นตำแหน่งเดิมอยู่ไหมที่เป็น
ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
เพราะฉะนั้นก็ ขอปฏิเสธข่าวนะครับ เดี๋ยวจะเกิดความสับสนในกลุ่มสมาชิกของเราทั่วประเทศ
แล้วก็สังคมโดยทั่วไป ในรายชื่อที่ปรากฏออกมานั้นไม่เป็นความจริงทั้งสิ้นนะครับ
ยังไม่มีการพิจารณา และโปรดฟังหูไว้หูด้วยสำหรับบุคคลที่ให้ข่าว
คนที่มีอำนาจในการให้ข่าวเรื่องนี้เนี่ยคือท่านหัวหน้าพรรคท่านเลขาธิการพรรค
หรือโฆษกพรรคที่รับมอบหมายเท่านั้นนะครับ แล้วภายในสัปดาห์นี้จะได้ข้อยุติไหมหรือว่าต้องรอ อ๋อภายในสัปดาห์นี้ครับ
ต้องรอให้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้ง ซึ่งก็เป็นกระบวนการในส่วนของ ของ
นายกรัฐมนตรีนะครับ แต่ในส่วนของพรรคเราก็ดำเนินการไป ก็จะดำเนินการให้เร็วที่สุด
ในเรื่องนี้แต่ว่า ขอความกรุณาอย่าคาดคะเนล่วงหน้าเพราะก่อให้เกิดความสับสนภายในพรรคนะครับ